คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วก็พระสงฆ์มาอีกแล้วนะคะ
ก่อนอันนี้มีเรื่องประเด็นครอบครัวหันศาใช่ไหม
อันนี้ยังต้องตรวจสอบอยู่เลยนะคะว่าจริงเท็จอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
แต่ล่าสุดค่ะมีคลิปใหม่มาอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าคนละคนกันเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีเธอเป็นช่างสักคิ้ว
ไปดูดวงที่วัดในจังหวัดราชบุรีแล้วปรากฏว่าไปทะเลาะกับพระที่ดูดวงนั่นแหละ
ทะเลาะโวยวายเสียงดังแล้วเขาบอกว่ามีจังหวะหนึ่งเนี่ยเธอง้างมือเหมือนจะตบด้วย
บอกว่าพระเนี่ยมาแช่งให้เธอดวงวิบัติชีวิตวิบัติ
เอาลองไปฟังเธอดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ก็คือเดือดมากอะค่ะเดือดมากเลย
ก็คือโมโหสุดขีดอะแหละนะคนที่ถ่ายคลิปอะนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นเจ้าของร้านสักคิ้วนะเธอบอกว่า
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเธอเจอพระรูปนี้
ฉีกซองทิ้งต่อหน้าแล้วก็แช่งให้วิบัติ
เพราะเธอยังไม่ได้ใส่ซองค่าดูดวงให้
พอโพสต์แบบนี้คุณคอมเมนต์เยอะมาก
คนเข้ามาดูเข้ามาแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะ
แน่นอนแหละเบื้องต้นตำหนิพระก่อน
ว่าเอ๊ะอันดับแรกเนาะพระดูดวงก็หนึ่งแล้วนะ
เอ๊ะทำไมถึงไปแช่งญาติโยมให้ชีวิตเขาวิบัติล่ะ
ทำไมต้องกำหนดเรื่องของการเอาเงินใส่ซองเท่าไหร่

เราให้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่เจ้าของคลิปนะคะ
นางสาวแววตะวันลีเทียนเธอก็บอกว่า

พาแม่กับน้องไปดูดวงที่วัดสุกอารีธรรมราม
ตำบลวังมะนาวในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
พอถึงคิวเนี่ยเจ้าหน้าที่วัดบอกให้เธอไปเช่าพาน
ไหว้ครูก่อนดูดวงราคาหนึ่งร้อยบาท
แล้วเจ้าหน้าที่ก็หยิบซองให้หนึ่งซองบอกว่า

เธอก็รับซองมาแต่ยังไม่ทันได้ใส่เงินเข้าซองค่ะ
เป็นจังหวะที่หลวงพ่อเรียกเข้าไปดูดวงพอดี
พอดูดวงไปได้สักพักนึงหลวงพ่อพูดประโยคนี้กับเธอค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าตอนนี้โยมดวงตกสุด
เพราะขันครูของหลวงพ่อสี่ร้อยบาทโยมยังไม่ใส่ซองให้หลวงพ่อ
เธอก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะ
แต่หลวงพ่อตอบกลับมาว่าฉันไม่รับแล้ว
ฉันไม่มานั่งดูดวงให้ใครฟรีของฉันมีครู
แล้วบอกหลวงพ่อหนูทำผิดตรงไหนนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า ชีวิตมึงต้องวิบัติ พูดอย่างแบบเนี้ยเพื่อพอแค่คำนั้นคำเดียวหนูลุกขึ้นเลยแล้วหลวงพ่อทำไงรู้ไหมหลวงพ่อลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมือลุกขึ้นมาแล้วง้างง้างมือจะตบ
เป็นหลวงพ่อค่ะที่ง้างมือ

ไม่รู้ว่าง้างด้วยสาเหตุอะไรแต่แบบจากคำบอกเล่าก็คือ
เป็นหลวงพ่อที่ลุกขึ้นยืนเหมือนกันแล้วง้างมือ
แรกก็เรียกหลวงพ่อพักหลังเลิกเป็นคุณกับฉันแล้วนะ

ผู้สื่อข่าวเราต้องฟังความสองข้างนะ

ฟังจากนางสาวแววตะวันแล้วก็ไปฟังจากพระจินดาเขมสรโน
วัยหกสิบเอ็ดปีพระที่อยู่ในคลิปด้วย
เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่วัดสุกอารีธรรมราม
พบกับพระจินดาท่านบอกเข้าใจผิดกัน
โยมพูดว่าเรียกร้องเงินทองสี่ร้อยบาทไม่เป็นความจริงเลย
ส่วนเรื่องฉีกซองยอมรับว่าพระฉีกจริง

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโยมผู้หญิงถึงได้แบบว่า
โมโหขนาดขึ้นมึงขึ้นกูกันกับพระ
แล้วขันครูนะโยมมาบอกว่าจะใส่ทีหลัง
โยมต้องคิดสมมุติถ้าโยมเข้าเดินเข้าไปเซ

แล้วโยมบอกเดี๋ยววันหลังจะเอาเงินมามาให้เนี่ย

มาใส่ซองทีหลังมันไม่ใช่ครับ

คุณแววตะวันเขาบอกเขาจะใส่ซองให้ทีหลังเนี่ยคือหมายถึงจะใส่ซองให้ วันหลัง
หรือว่าทีหลังจากที่ดูดวงเสร็จแล้วใส่วันนี้หรืออะไรยังไง
นี่ต้องต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนนะคะ
จินดาท่านก็บอกด้วยว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือว่า
ผู้หญิงในคลิปก็คือคุณแววตะวันเนี่ยแต่งตัวไม่ค่อยเหมาะสมแล้วก็นั่งไม่เรียบร้อย
ถ้าเกิดมีคนไม่หวังดีเอาภาพไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียล
ว่าพระมาอยู่กับโยมที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยมันก็จะเสียหายกันทั้งสองฝ่ายนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่วัดก็กล่าวตักเตือนไปแล้วด้วย
เลยไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่คุณแววตะวันไม่พอใจหรือเปล่านะคะ
ซึ่งล่าสุด สิบเอ็ด โมงวันนี้ค่ะนางสาวแววตะวันพร้อมกับแม่และน้องสาว
ไปที่สารากลางจังหวัดราชบุรีเลยนะคะไปสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรี
เขียนคำร้องเรียนให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระจินดาเลยค่ะว่า
ปฏิบัติตัวเหมาะสมจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือเปล่า
แล้วก็จะไม่ยอมเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นด้วย
เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาก็เลยบอกว่า
สำนักพุทธได้รับเรื่องเอาไว้แล้วนะเดี๋ยวจะส่งเรื่องให้เจ้าคณะปกครองในพื้นที่รับผิดชอบเร่งตรวจสอบเหตุการณ์
นางสาวแววตะวันบอกว่าเธอรู้สึกแย่มากเพราะตั้งใจจะไปแค่ดูดวงไปปรึกษาเรื่องงาน
แต่การที่เจ้าอาวาสมากล่าวหาว่าเธอแต่งตัวโป๊ไม่เหมาะสม
ก็อยากให้ทุกคนตัดสินเอาเองก็แล้วกันว่าชุดที่เธอใส่มันโป๊หรือไม่โป๊
ชี้แจงว่าชุดที่ใส่ไปวันนั้นเป็นชุดเดรสยาวผ่าข้างนิดเดียว
ส่วนการนั่งที่บอกว่านั่งไม่สำรวมเนี่ยเธอบอกว่าเธอนั่งสำรวมนะ
ไม่ได้นั่งท่าทีอะไรที่ไม่เหมาะสมเลย
หรือที่พระออกมาบอกว่าเธอไปกับเพื่อนก็ไม่จริงอีก
ไปกับแม่กับน้องสาวแท้
ส่วนที่เจ้าอาวาสชี้แจงบอกอัตมาไม่ได้ง้างมือจะตบ
แค่จะลุกหนีออกไปจากตรงนั้นเธอก็ยืนยันอีกว่าไม่ใช่เลย
สิ่งที่เธอเห็นคือพระลุกขึ้นยืนแล้วง้างมือทำท่าเหมือนจะตบ
พอถ่ายคลิปพระก็รีบนั่งลงทันที
และที่พระชี้แจงว่าวัดไม่ได้รับดูดวง
ซองที่ให้ใส่เงินเป็นค่าดูดวงจริงค่ะ

ตอนที่เกิดเหตุเธอบอกว่าพระท่านยังหยิบซองที่อยู่ในถุงย่ามออกมา
แล้วก็บอกกับเธอเลยว่าคนอื่นเขาใส่กันทั้งนั้นทำไมเธอไม่ยอมใส่
โอ้โหตรวจสอบกันด้วยถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามวินัยสงฆ์นะ
คือชนกันไปเป็นข้อเลยนะคะเนี่ย